เป็นเรื่องที่หลายคนไม่คาดคิดว่ามันจะกลายเป็นข่าวได้
เรื่องของน้ำยาลบคำผิด

เฉพาะที่เป็นเหมือนปากกาเนี่ยเขย่าแล้วมันไม่ออก
ก็เคาะเคาะหัวไปปรากฏว่ามันแตกมันระเบิดออกมา
ทำให้มันเลอะเทอะเด็กคนนี้แต่โชคดีที่มันไม่เข้าตานะ
คุณหมอบอกว่าอีกนิดเดียวเกือบจะเข้าตา
ไม่งั้นตาบอดได้ไปดูเรื่องราวตรงนี้กันนะครับ
ตอนแรกมันกดไม่ออกใช่ไหม ผมก็มาลองตรงเนี้ย มาลองตรงนี้มันก็ไม่ออกทีนี้ผมกดแรงๆแล้วมันก็ โป่ง ขึ้นมาเลย ครับกด กดกดมันใส่หน้า ป้องแล้วคือมีเสียงอะไรยังไง มันไม่ได้มีเสียงครับ
โอ้โหเนี่ยน้องออโต้นะฮะน้อง

หน้าขาวหมดเลยนะครับแล้วทีนี้เห็นไหม

เลอะเทอะด้วยน้ำยาลบคำผิดอยู่เลยนะครับ
น้องออโต้อายุสิบขวบนะฮะก็บอกว่าตอนนั้นนะ
คือผมจะเอาน้ำยาลบคำผิดมาเขียนบนสเก็ตบอร์ดของเขา
และทีนี้มันเขียนไม่ได้เพราะว่าไอ้หัวเนี่ยมันอุดตันใช่ไหม

และอยู่น้ำยาลบคำผิดขวดนี้มันระเบิดตุ้ม
นี่ฮะกระเด็นใส่หน้าใส่ตาใส่มือใส่หัวเต็มไปหมดเลย
แล้วคุณแม่ต้องรีบพาไปหาหมอนะคุณนะ

และอีกอย่างหนึ่งเกือบจะเข้าตาแล้วน้องมีอาการตาแดง

คือน้องอยู่ที่บ้านที่ซอยบงกฎสี่สิบสามตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวง

หลังจากเกิดเหตุนะฮะก็พาไปหาคุณหมอ
ทีนี้ครับคุณหมอก็ช่วยในการที่จะแนะนำวิธีการเช็ดการล้าง
คือคุณหมอดูดวงตาไว้แล้วล่ะตาแดงนะฮะ
เคืองตาแต่โชคดีที่น้ำยาลบคำผิด
มันไม่กระเด็นใส่ตาโดยตรงมันแค่ติดอยู่ขอบ
ทำให้น้องอาจจะเคืองตาด้วยนะครับ
ส่วนการแนะนำที่คุณหมอบอกว่าจะต้องลบยังไง
คุณหมอบอกว่าให้เอาอะไรนะเหมือนเบบี้ออย
เอาเบบี้ออยหยดใส่สำลีแล้วค่อยเช็ดค่อยเช็ดนะ

มันจะช่วยให้พวกน้ำยาลดความผิดที่มันติดแบบแข็งอยู่เนี่ย

แต่เบื้องต้นขั้นตอนที่หนึ่งก่อนคือใช้น้ำเกลือเช็ด
ขั้นตอนที่สองคือใช้น้ำมันชนิดทาผิวหรือว่าเบบี้ออยเนี่ย
ใส่สำลีแล้วก็มาเช็ดออกอีกรอบหนึ่ง
ส่วนดวงตานะคุณหมอตรวจแล้วไม่เป็นอันตรายนะครับ
แต่ว่ามีอาการระคายเคืองเล็กน้อยนะครับ
คุณหมอก็เตือนนะคุณอย่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็ก
มันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ
ส่วนเจ้าแท่งน้ำยาลบคำผิดน้องออโต้
ก็หยิบมาจากตระก้าภายในห้องนั่นแหละ
ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าคือมันไม่ได้ใช้มานาน

เกิดจากอากาศที่ร้อนนะฮะในจุดที่วางไอ้น้ำยาลบคำผิดนี้นะครับ
ทำให้มีแรงอัดไงคุณแรงอัดของแท่งน้ำยา
แล้วพอน้องออโต้หยิบมาใช้นี่มันระเบิดอยู่กลางหลอดเลยนะฮะ
แท่งเลยนะครับกระเด็นใส่หน้าใส่ตานะฮะ
คุณแม่น้องออโต้เลยบอกว่าอยากจะฝากเตือนนะ
ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กบุตรหลานทุกคนด้วย
ขอให้ระมัดระวังสิ่งของบางอย่าง
เราไม่รู้ว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงได้
ไม่น่าเชื่อนะคุณนะ เรื่องเล็กที่หลายคนไม่คาดคิดนะครับ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะตอน